ไปดูกันที่พระเอกหน้าหล่อไอซ์พาริสกันหน่อยนะคะ
ตอนนี้กระแสน้องกำลังมาแรงแน่นอนนะคะ

แต่ว่าหลายคนก็โฟกัสไปที่เรื่องงานละครของน้องด้วย
เพราะก่อนหน้านี้ได้รับละครที่เป็นเรื่องยาวแบบเต็มเรื่องแรก
เขาบอกว่าเฮ้ยจริงไอซ์ก็ต้องเปรี้ยงสิ
ทำไม ไม่เปรี้ยงไม่เหมือนต่อธนภพเลยนะคะ ใช่
หลายคนมีการเปรียบเทียบแบบนั้นนะคะ

รวมไปถึงซีรีส์ใหม่ฉลาดเกมโกงค่ะ
ที่ได้บทรองจากคู่น้องเจ้านาย
หนุ่มไอซ์มองแบบนั้นหรือเปล่าไปฟังกันเลยจ้า
มันก็เป็นเรื่องแรกของเราเนาะแบบถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเราเราก็เราก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ได้ครับ
หลายคนอยากให้แบบเปรี้ยงเหมือนพี่ต่ออะไรอย่างนี้
หวังหวังเหมือนกันครับ แต่ว่าผมจะพยายามเต็มที่เดี๋ยว

หมายถึงฉลาดฉลาดเกม โกงใช่ ไหมผมว่า ใช่ ใช่
ตัวละครตัวละครทั้ง สี่ ตัวเนี่ยเป็นเป็นตัวหลักเป็นตัวเด่นทั้งทั้งทั้ง สี่ ตัวแล้วก็
มันจะลึกลงไปกว่าในหนังเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็แล้วก็เป็นคนขี้โกงอะครับ
เอาจริงสมัยนี้คนที่จะดังได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแค่พระเอกนางเอกนะ
บทตัวรองแต่ว่าบทเด่นเนี่ยก็มีเยอะ
ยิ่งบทร้ายเนี่ยหลายคนแจ้งเกิดมาแล้วนะคะเดี๋ยวรอดูผลงานของน้องกันอีกทีนึง